ก็มีคนทักทายมานะคะว่าคุณขวัญคุณแจ๊กกะลีนชอบจังเลย
วันนี้ดูสดใสนะคะวันหยุดดูอยู่วันนี้ต้องขอบคุณมากจริง

เปิดตัวแรงเปิดตัวแรงไม่ใช่อะไรค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าอะไรคะนี่เป็นสาวผมบอลค่ะเออ
หนึ่งในสเปคเหมือนกันนะคะที่ก๊อฟพิชยาเขา
ชอบ เป็นอะไรคะพี่ ดีใจไปเจอก๊อฟบอกอุ๊ยทำไมหล่อขึ้น เออนะคะ
ก็แอ้วเอิญกันภาษาคนรู้จักเนี่ยแหละค่ะแล้วนางก็บอกนางเคยมีแฟนเป็นฝรั่ง
แต่นางหล่อขึ้นนะช่วงหนึ่งพูดตรงโซมมาก
ก็นี่ไงก็ไม่ให้โทรมได้ยังไงเหรอมรสุมชีวิตที่ผ่านมา
ไม่มีอะไรหรอกไปฟังฉันแอลเอิญกันดีกว่ามันเพลินนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เป็นไงบ้างคะพอโสดแล้ว ก็ก็โอเคนะครับ คือช่วงแรกก็อาจจะเหงาๆ
แต่ว่าแบบเหมือนช่วงหลังเราก็หามีสิ่งที่เราต้องทำเข้ามาในชีวิตเยอะ
ชีวิตต้องก้าวต่อไปครับมันก็ต้องทำอะไรไปเรื่อยในสิ่งที่เราฝันที่เราอยากจะทำเลยครับ
ปุ๊บปั๊บรับโชคไหมคะเรื่องความรักสมมุติแบบไปเดินชนสาวอย่างนี้
อุ้ยก็ดีครับผมทองเปล่า ยังคงคอนเซ็ปต์เดิมนะ เฮ้ยผมทองว่ะตัวเอง
อาจจะเป็นแบบสาวลูกครึ่งอะไรอย่างนี้ไหมคะ?
ไม่รู้ครับอันนี้ก็บอกอนาคตไม่ได้

ไปซื้อสีผมมาให้เขายอม
วันก่อนเจอคุณแม่ที่บอร์ดแคสต์อะค่ะ
ไปลำกับอเจ้าครับ
คุณแม่ไปฝากงานก๊อฟหรือเปล่าหรือก๊อฟจะมีละครกับบอร์ดค่ะ
คุณแม่รู้จักกับพี่หน่องอยู่แล้วครับแต่ว่าแต่ว่าถ้าพี่หน่องมีอะไรให้ก๊อฟก็ยินดีนะครับ
โอ้ยมีการแอลเอิญเขินยิ่งคุณ
ดีใจวันหยุดฉันจะได้แล้ว